บาวแดงแจกต่ออีกร้อยคัน กับมอไซค์ Honda Click Line Limited
ชั่นเพื่อให้พี่น้องชาวไทยได้ต่อยอดสร้างอาชีพ
บ ดื่มคาราบาวแดงหรือคันโซคูณสองอย่าลืมส่งฝามาลุ้นโชคร้อยคันอะผ่านไปแล้วร้อยคันต่อไปอะ
ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดอะไรภาคไหนคุณก็มีสิทธิ์ได้รับโชคทั้งนั้นเลย
เพราะคาราบาวแดงเขายืนราคาที่ สิบ บาทเท่าเดิมนะคะ เรียกได้ว่าคุ้มกว่าได้ลุ้นมากกว่าจริงๆ
ก็อยากจะให้คนไทยเนี่ยนะได้มีโอกาสเป็นเจ้าของทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทและมอเตอร์ไซคันเท่ๆนี่เลย
แต่ก่อนที่เราจะไปลุ้นว่าใครจะเป็นผู้โชคดีในวันนี้เนี่ยนะคะ
อยากจะมอบอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจในการสู้ชีวิตให้กับทุกคนหน่อย
อย่างเช่นเรื่องของคำคมเด็ด

สุดยอด คุณล่ะ
รถเมย์ยังมีล้อแต่ถ้าเธอท้อยังมีเรา
ดีดีดีดีของดิฉันเหรอ
อะไรดีนะความพยายามครั้งที่ร้อยยังดีกว่าท้อถอย
และยังไม่ได้ทำ สุดยอด
ชีวิตต้องสู้เพราะกู้มาเยอะ

ได้แล้วเพราะขนาดมะม่วงยังสุกเลยอ่า
จริงนะคือชีวิตคนเรามันก็เหมือนลิฟต์

มันต้องมีขึ้นกับลงสิจะไปค้างทำไม
ลิฟต์ค้างก็โทรหาพี่รอปภ.
บางทีมันช็อตก็เลยค้างไว้ก่อนเดี๋ยวมาจ่ายทีหลัง เออเอา

ว่ากันไปคำคมสู้ชีวิตเพราะเราอยากจะให้คุณผู้ชมมีกำลังใจในการดูพวกเรา
และหลายคนก็ต้องการกำลังใจจริงเพราะส่งฝามา
ไม่ว่าจะเป็นฝาคาราบาลแดงและคันโซคูณสอง
เขาก็อยากจะเป็นผู้โชคดีใช่ไหมล่ะ
เชื่อว่าตอนนี้คุณผู้ชมน่าจะได้กำลังใจอย่างเต็มเปี่ยมไปเรียบร้อยแล้ว

ใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับรถมอเตอร์ไซค์

เลย

ค้นผมเลยค่ะทุกเลย
โต๊ยอีก
เอาล่ะพร้อมแล้วก็โกยเลย สูงสูงเลยค่ะ สูงสูงเลยโกยอีกโกยอีกโกยมาเลยค่ะ
ยมาเลยค่ะโกยมาเลย ผู้โชคดี
คุณธีระปานสมบูรณ์จากจังหวัดนครราชศรีมา
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน

เพียงส่งฝาคาราบาวแดงเขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์

หรือส่งฝาคันโซคุณสองแล้วเขียนคำว่าตับ

พับใส่ฝาแล้วบีบส่งที่กล่องรับชิ้นส่วน
ตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ
ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง แปด ธันวาคม สองพัน
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที